พอโตมาหน่อยใจหายใจคว่ำนะคุณนะ
โตมาหน่อยแล้วเราก็อยากจะเป็นดาวใช่ไหมคะ

จะดูใกล้เคียงมากกว่าถูกไหมคุณ
อาจจะเริ่มต้นด้วยการเต้นก็ได้

กำลังตั้งกล้องจะถ่ายคลิป

ยกซ้ายโยกขวาแต่ว่าอยู่ดี
มีหนูน้อยคนนี้มาร่วมแจมด้วย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
ไม่ทันจะเป็นดาวเลยค่ะ

เนี่ยโอ๊ย ดาว ดาวดาวขึ้นหัวเลย
คิดถึงอะเนาะ

โดนโดนสะโพกเด้งใส่

คุณสมองน้อยของน้องอะ
ดูดิภาพสโลเห็นชัด สั่นเลยพี่เขาก็ดูไม่ได้แบบเต้นแรงอะไรมาก

แต่ก็ยังดีที่ที่โดนใช้คำว่าสะโพกละ
กันถ้าเป็นศอกเป็นอะไรนี่อุ้ย

ริงคุณ ต้องเดียวเรียบร้อย

ยังไงระวังแล้วกันจะดูซ้ายดูขวา

แบบสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงมีอะไรอย่างนี้

แต่ก็ยินดีด้วยคลิปนี้ได้ออกอากาศตลอดข่าว